คนบอกว่าเริ่มจะหิวแล้วสายแล้วเนาะเริ่มจะหิวแล้ว
พาไปทานเมนูเส้นรสเด็ดอร่อยกันดีกว่า
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีสูตรเด็ดมาจากเมือง

ใช่แล้วเพราะว่าเป็นเมนูที่ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
และที่สำคัญคือขายมายาวนานและเจ็ดสิบปี
ไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ว่ามาจากเมืองจีนนี้กัน
ค่ะ ร้านนี้ก็คือร้านแป๊ะเพียวทรงก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะคุณผู้ชม
ไปไปชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้กันนะคะ
อยู่แถวถนนหนองดุมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอยากจะให้แวะไปลองชิมกันหน่อย
ร้านนี้เขาบอกว่ามันเด็ดจริงก๋วยเตี๋ยวของเขาอย่างที่บอกแหละว่า
มันอร่อยมากแล้วมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นพะโล้สูตรโบราณ

อ่านแบบเป็นงิ้วนิดนึง

คือทีเด็ดเขาบอกมันอยู่ที่รสชาติกลม
พอแล้ว กลมกล่อมไม่เน้นหวาน
แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรืออะไรที่เป็นตุ๋นชอบติดหวาน
ที่นี่ไหม้นะคะหอมกลมหวานกำลังดี
แล้วน้ำซุปมันตุ๋นเข้าไปในเนื้อเป็ด
ไม่เหม็นสาบสมคำล่ำลือที่เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสูตรโบราณ

แต่เท่านั้นยังไม่พอที่นี่ค่ะคุณลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นเส้น
หรือว่าจะเป็นเกาเหลาก็ได้ใช่ไหมหรือคุณจะสั่งแยกเป็นเนื้อเป็ดล้วนอะ
คุณนึกออกไหมเลือดล้วนไส้ล้วนเป็ดล้วน
เอามาเป็นลักษณะคล้ายลวกจิ้มก็คือจิ้มแล้วก็จิ้มผ่าน
ได้หมดเลยนะคะเขาจัดให้ตามใจลูกค้าเลย
การันตีความอร่อยด้วยระยะเวลาการขายมายาวนานเจ็ดสิบปี
คุณพี่นันทยาหรือว่าเจ๊หลาเจ้าของร้าน
เขาบอกว่าเขาสืบทอดตำรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสูตรโบราณเนี่ย
มาเป็นรุ่นที่สามแล้วนะสืบต่อมาจากรุ่นเตียค่ะ
ที่เป็นคนเชื้อสายจีนเลยสูตรการใช้เนี่ยแบบบอกเลยว่าเป็นการันตีสูตร
จากเมืองจีนแท้เลย บางอย่างคุณพ่อต้องมาปรับสูตร
เพื่อให้มันถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าคนไทยเราค่อนข้างจะทานอาหารรสจัด
แล้วก็จะมีแบบความแบบกลิ่นเครื่องเทศหนักกว่า
ครับแล้วก็ไอ้เครื่องเทศเนี่ย เขาต้อง ไปตำไปบด ให้ละเอียด อย่ามา แม่ ยอมนักมันน่ะ เดี๋ยว
ถูกต้องเขาจะบดให้ละเอียดแล้วก็มาคั่วก่อน
เพื่อที่จะให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็นำไปตุ๋น
โดยใช้เวลาตุ๋นนะคะประมาณเท่าไหร่ สี่ถึงหก ชั่วโมง
เฮ้ยนานขนาดนั้นนี่ครึ่งวันเลยนะ

แวะไปกันได้ร้านแป๊ะเพียวทรงนะคะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
หยุดทุกวันอาทิตย์ราคาไม่แพงนะคุณ

รีบกันหน่อยเพราะว่าบางวันขายหมดเร็วจริง

คือเล่าให้ฟังแบบนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
เวลาจะสั่งจะสั่งเส้นเล็กหรือไม่ก็เส้นหมี่
แล้วถ้าสั่งมาปุ๊บนะควรจะสั่งอะไรด้วยรู้ไหม

งอกลวก ทานคู่กับ เล็กน้ำหรือหมี่

บางคน เขาทานแบบแห้งก็มีนะ เออใช่ไหม ก็จะแบบ แบบแห้งก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย แต่ผมชอบแบบนี้เล่าให้ฟังเฉย แล้วก็รับ